ความหล่อออร่าของเจ้าบ่าวป้ายแดงของเรากันบ้างดีกว่า
สำหรับหนุ่มหมากปรินค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้โห
ออกงานรายวันเลยช่วงนี้ไม่รู้ว่าจะขยันเมคมันนี่ไปไหนเนาะคุณผู้ชมเนาะ
อาจจะรายจ่ายเยอะก็ได้แต่บอกเลยว่า
ถึงแม้ว่าจะแต่งงานไปแล้วแต่ความฮอตเนี่ยยังเสมอต้นเสมอไปนะคะ
ขนาดซีนโกะบนเวทียังทำเราใจเหลวได้เลยจะเป็นยังไงลองไปดูคลิปกันก่อนค่ะ
เขา ร้อง เพลงผิดเขาจำเนื้อไม่ได้แต่ก็น่ารักมาก จำเนื้อไม่ได้หรอ
พร้อมให้อภัยเสมอเลย

นอกจากความหล่อออร่าของหมากปรินแล้ว
เมื่อวานนี้ก็มีความสวยของแม่แอฟเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ

ออร่ามาเลยตามภาษาคนมีคนคุยอะเนาะ

เจ้าตัวบอกว่ารับงานรายวันเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ

ทั้งเรื่องบ้านเอ่ยแล้วไหนจะเรื่องแพลนในอนาคตอีกล่ะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาคิดการไกลมากพี่แจ๊กกะลีน
เขามีเปิดบัญชีไว้สำหรับเบบีในอนาคต

ยังไม่มีน้องแต่ว่าวางแพลนเอาไว้

ยังทำประกันไว้ให้เบบีในอนาคตด้วย

หมากบอกว่าตอนนี้จะใช้จ่ายอะไรก็ต้องคิดให้ดี
แล้วก็อยู่ในโอวาสของเมียขั้นสุด
เพราะตัวเองเนี่ยพิสูจน์แล้วว่าเชื่อเมียแล้วมันเจริญจริง

แหวนแต่งงานเนี่ยก็ใส่ไม่เคยขาด
ลองไปฟังเสียงคอรมอคนรักเมียกันหน่อยจ้า

จริงๆเขาก็อยู่แถวนี้นะ เออ มารอมารอ มารอ มารอรับแล้วเออ รอรับเงินเราแล้วก็ไป จริงเหรอ มารอ ก็คือมารอ เรารับเช็คของเรา ถ้าแบบจะอยากได้อะไรแพงๆหรือมีมูลค่าต้องขอคำอนุมัติจาก เออ วาย ชัดๆเลยเหรอ ใช่ครับ ใช่ ต้องคิด ใช่ครับต้องต้องคิดเยอะๆเลยครับ

เฮ้ยมันกองอยู่ที่บ้านเต็มเลยอะไม่ได้ใช้ไม่ได้แกะอะไรอย่างเงี้ย

อีกหนึ่งประเด็นคุณผู้ชมค่ะน้องเจนิสเจนิสตา
ใส่เดสขาวไปงานแต่งของหนุ่มหมาก
นักข่าวก็เลยต้องถามถึงประเด็นนี้หน่อยเพราะว่าหลายคนก็ดราม่าเนาะ
ว่าจริงเนี่ยการที่จะไปงานแต่งของคนอื่นเนี่ยไม่ควรที่จะใส่ชุดสีขาวไป

ซึ่งหนุ่มหมากเองเนี่ยเขาบอกว่าโอ๊ยแค่น้องมาร่วมงานก็ยินดีแล้ว
ฉันก็มีโอกาสได้ดูไลฟ์น้องเจนิดนะเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้จริงว่าการ
ชุดสีขาวแบบนี้มันเหมือนเป็นการไม่ให้เกียรติคนเจ้าของงานอะไรประมาณนี้ คือบางคนอาจจะคิดว่าเออแค่ไม่ใส่สีดำก็โอเคแล้วสว่างสดใสไป